ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ

หนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

เกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความพิการอาจเป็นอุปสรรคกับใครหลายคน
แต่สำหรับครอบครัวที่มายืนอยู่บนเวทีชีวิตแห่งนี้
ความพิการคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาได้สู้
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันครับ
คนโตครับอนาคตมันน่าจะดีกว่า อนาคตมันน่าจะแบบ
ข้าราชการอย่างน้อยๆก็ทำ
งานได้ดี แล้วมันจะไปยังไงต่อ
เมื่อเราต้องตัดมือทุกอย่างหายหมดเลยความฝันผมหายหมดเลย คือ
เราต้องให้พ่อแม่เลี้ยงแล้วใช่ไหม ตอนแรกก็รู้สึกโกรธนิดๆครับ โกรธที่เขามาล้อครับ
ว่าแม่พิการแม่เดินไม่ได้แต่เราก็อย่าไปสนใจมันเลยครับเรา

สมาชิกที่บ้านมีทั้งหมดห้าคน
ก็มีผมคุณแอ๋มซึ่งเป็นภรรยา
แล้วก็มีลูกสาวคนโตอัญญา

แล้วก็มีหลานอีกหนึ่งคนครับตัวเล็ก
อัญญาลูกสาวนี่ก็จะเป็นคนที่
ไม่ค่อยแสดงออกเรื่องความรักเท่าไหร่
แต่ว่าจะเป็นคนที่เป็นมือเป็นแขนให้แม่ให้พ่อได้
ส่วนฮีโร่เนี่ยจะเป็นคนขี้อ้อนแม่หน่อย

แล้วก็จะช่วยเหมือนกันก็คือทั้งพี่ทั้งน้อง
ก็คือจะช่วยเป็นขาเป็นมือให้พ่อให้แม่ค่ะ
ผมจบมหกคุยกับพ่อแม่ว่า
ผมอยากไปเรียนมรามแล้วก็อยากทำงานไปด้วย

เป็นโรงงานบดสีทำงานอยู่ประมาณสามเดือน

ประสบอุบัติเหตุเครื่องจักรบดสี
บดดึงมือเข้าไปที่เครื่องนะครับต้องไปตัด
เมื่อก่อนผมเขียนหนังสือมือขวา

เราทำอย่างนู้นอย่างนี้ไม่ได้

เคยตะคอกใส่น้องคือเราไม่ได้ว่าเขาโดยตรงนะ
คือเราแบบไม่อยากใช้เขาแต่ทำไมเราทำไม่ได้
จนถึงทุกวันนี้ผมก็ยังรู้สึกแบบนั้น

โทรคุยกันมันก็ยิ่งตอกย้ำให้เรารู้สึกอย่างนั้น

ดูแลตัวเองถ้าไม่ไหวกลับบ้าน
สู้ชีวิตลูกสู้ชีวิต

อ ครับ จ้าบ่เป็นหยังดอก
ของแม่นี้พิการโปลิโอค่ะขาลีบทั้งสองข้าง

ก็ใช้ชีวิตปกติไหม

จะออกไปไหนจะขึ้นรถจะเดินทางอะไรก็มีข้อจำกัด
แต่ว่าเราก็จะพยายามช่วยเหลือตัวเองให้มากที่สุด
ให้ใช้ชีวิตได้ในแต่ละวันค่ะ
คือตอนพ่อออกจากงานแม่ก็เสียใจที่สุด
แต่ว่าถ้ามันจะเสียใจมากขึ้นมาอีก
ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของงัญญะค่ะ
คือแม่เลี้ยงของแม่มาเองกับมือนี่แหละ
แล้วก็ไม่มีวี่แววว่าเขาจะไปเหลวไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็วันนั้นน่ะพ่อไปขายผลไม้ที่ตลาด
แล้วแม่ก็เลยโทรไปว่าหกโมงแล้วนะ
แม่ทำกับข้าวรออัญญาแต่อัญญายังไม่มาเลย
แม่ก็พยายามโทรหาแต่มันโทรไม่ติดแล้ว

แม่ก็เลยบอกพ่อว่าพ่อไปดูลูกหน่อยนะ
สืบไปสืบมาจนตามว่าลูกลูกหนีไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ

เราไม่คาดคิดไปว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้กับเรา

เราคิดว่าเดี๋ยวคงมาเหมือนเด็กคนอื่นที่

แต่ว่าเขาก็โทรกลับมาบอกว่าอัญญาท้อง
นะคะ ก็รักแม่กับพ่อ
แต่ว่าหนูไม่ค่อยบอก แต่ว่าหนูรักมาก ไม่เป็นไรลูกไม่

หลังจากที่ผมทำงานอยู่ที่บริษัทเดิมนะครับ

ผมก็ไปเรียนหลักสูตรกราฟิกทำมัลติมีเดีย

หลังจากนั้นก็รู้จักพี่อีกคนนึง

โรงแรมแรกทำอยู่ประมาณสองปี
พี่ฝ่ายบุคคลก็ชวนไปทำงานอีกโรงแรมหนึ่ง

เหมือนกับฟ้าผ่าเลยครับ

หัวหน้าโทรมาบอกว่าโรงแรมประสบปัญหาวิกฤต
เราต้องเลิกจ้างพนักงาน
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือคือคุณ
ตอนนั้นณเวลานั้นวิกฤตที่สุดแล้ว
เพราะว่าพ่อคือกำลังหลักที่จะหาเงินเข้าบ้าน
แล้วก็เรามีภาระหลายๆอย่าง
แล้วแม่ก็เริ่มมีโรคประจำตัวเข้ามา
ก็ต้องพาไปหาหมอในทุกเดือนอีกอะไรเงี้ย สองสาม
วันต่อมาแม่ก็ตกงานต่อครับ
แฟนผมก็โดน เลิกจ้างออกจากงานอีก
เพราะว่าเพิ่งไปทำงานได้สามได้ไม่ถึงสามเดือน
เป็นพนักงานใหม่ ที่โรงแรมครับ
ก็โดนเหมือนกันแต่คนละโรงแรมนะก็โดนเหมือนกัน
ค่าเช่าบ้านค่าเรียนหนังสือของลูก

ไหนจะมีรายจ่ายที่จะมีปรับลาย

มาแบบ เยอะเลยมากระหน่ำ
มาเลย
คือตอนนั้นเราเรามาตัดสินใจมาเปิดร้านหน้าร้านเล็กๆที่พัทยา
แล้วก็พอทำไปช่วงระยะหนึ่ง
เราเห็นว่าเออเรามีนะเรามีลูกค้านะ
ยังไม่รุนแรงเราก็ขายได้
พอดีที่ร้านที่เราเราเราเช่าอยู่น่ะไม่มีห้องน้ำ
แม่ก็เลยต้องเข็นรถเข็นไปเข้าห้องน้ำอีกที่นึง
ซึ่งจะผ่านร้านที่เขาเปิดให้เช่าอยู่
แม่ผ่านอยู่หลายวันมากก็คือหันมองหันมองก็กลับไปหาพ่อว่า
แม่อยากได้ร้านนี้มันมีห้องน้ำด้วยมีที่พักแล้วมันใหญ่ขึ้น
เราก็มีลูกค้าเพิ่มขึ้นก็เอาได้ไหม
คุยอยู่หลายรอบสุดท้ายพ่อบอกว่าเออถ้างั้นรอบพร้อม
ก็เลยตัดสินใจเอาเงินที่มีก้อนสุดท้ายเนี่ย มามาใช้กับร้านนี้ค่ะ
พอร้านเริ่มเสร็จใช่ไหมคะเราก็ออกไปยืนอยู่ฝั่งนู้น
เพื่อที่จะมาดูร้านที่เสร็จแล้วเราจะกำลังจะเปิดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ตอนนั้นไงแม่
ใจไง ก็ย้ายมาดูว่ามันเสร็จแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยด้วยแรงด้วยกำลังของเราอย่างเงี้ย หลังจากที่ผมมามาทำนะครับทำแรกๆขายดี
เปิดวันที่ สิบเจ็ด ธันวา วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวา ช่วงปีใหม่
ลูกค้าจองเต็มเลยต้องเพิ่มโต๊ะ
ผมลงของเต็มที่เงินที่เรามีทุ่มเลย
ลงวันเดียวเลยเจอประกาศ ห้ามนั่งรับประทานอาหารที่ร้าน
โห ซึ่งทุนเราไปไปแล้วอะ หมดเลย
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งนะครับก็จะ แบ่งเป็นเป็นส่วน
ส่วนส่วนหนึ่งก็จะเอามาทำร้าน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้ให้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกครับ
รายการเกมต่อชีวิตขอต้อนรับครอบครัวของพ่อฟุ้งจากจังหวัดชนบุรีครับ
ตุ้งสวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดี ครับ
ฟุ้งพี่เอขออนุญาตนะครับก่อนหน้านี้ที่ฟุ้งยังครบสามสิบสองเลย

ตอนนั้นคิดว่าเราอยากจบอะไรอยากทำอะไรให้กับครอบครัว
ความฝันตอนนั้นก็คืออยากรับราชการครับ
ผม เรียนจบมัธยมก็ไป สมัครเรียนเรียนรามอืม
ทำไปทำมามันเป็นเครื่องบดสีนะครับลูกกลิ้งใหญ่ๆเลย
ผมใส่ถุงมือผ้ามันดึงมันก็ดูดมือผมเข้าไป

คาอยู่เครื่องอยู่อย่างนี้ โถ่

ก็ตัดจริงๆความรู้สึกแบบโอ้โห

คิดถึงบ้านคิดถึงแม่คิดถึงพ่อ
อีกวันหนึ่งแม่ค่อยมาถึงพ่อก็มาถึง
ระหว่างนั้นพ่อกับแม่ให้กำลังใจฟุ้งยังไงบ้าง?
เขาก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อแม่เลี้ยงเอง
ทุกวันนี้ถ้าผมกลับบ้าน เขาก็มาจับตลอดแต่ร้องตลอด
ตอนนี้ระหว่างฟื้นตัวอยู่ที่บ้านเนี่ยกับมือข้างเดียว
เราคงต้องมานับหนึ่งใหม่แน่
เขียนหนังสือกินข้าวต้องหัดหมดเลย

เขียนหนังสือผมเขียนหนังสือทั้งน้ำตาผมเขียนก็
ผมจะเขียน กอไก่ใหม่
เมื่อก่อนผมเขียนมือขวา สวยมาก
กินข้าวแม่ก็มาแล้วแม่ผมก็นั่งกินก็แกะปลาให้กิน
เขาช่วยเราครับแต่ว่าเรารู้สึกครับ
เราอยากทำเองแต่เราทำทำไม่ได้
คือมันเหมือนเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง

ท้อ คือความพิการมันอาจจะเล็กน้อย

และอะไรที่ทำให้ฟุ้งลุกขึ้นสู้มาได้
ครอบครัวพ่อแม่ให้กำลังใจ
ฟุ้งมีอะไรที่อยากจะบอกอะไรกับแม่ที่แสนดี

ขอบคุณที่ให้กำลังใจตลอด

ที่เกิดมาเป็นลูกลูกพ่อลูกแม่

แอ๋มก็ไม่ปกติ

ไม่ได้ให้พ่อฟุ้งทำงานคนเดียว

ขายเบอร์เกอร์ ขายไตปลาแห้ง ขายน้ำหอม อืม

แล้วจนมันเกิดวิกฤตว่าโควิดเข้ามา

เราต้องเลิกจ้างพนักงาน ครับ อืม
โดยที่คุณก็อยู่ในนั้นอยู่ในสี่สิบหกคน

เราก็มีอาชีพของแอมยังมีอยู่
ตอนนั้นพ่อจะได้เงินมาจากการเลิกจ้าง

เราไปเปิดหน้าร้านเพิ่มไหม

เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเราไปถูกทางแล้วนะ
ก็มาบอกพ่อว่าหรือเราจะขยายร้านไหม

ถ้าเราไปอย่างนั้นเราจะขยายลูกค้าด้วย

แต่อย่างที่บอกครับว่า
พอครอบครัวกำลังจะดีขึ้น

ตอนนั้นร้านไปได้ดีมากแล้ว
แล้วก็เป็นช่วงปีใหม่ค่ะ
เราก็มีลูกค้าจองโต๊ะเต็มเลย

ของวัตถุดิบต่างๆ เตรียมรอเลยค่ะ
เพราะว่าเช้าวันนั้นยังมีการมาพ่นแอลกอฮอล์ให้ทั่วร้าน
เราไม่ได้คาดคิดว่ามันจะพลิกไปแบบนี้
ทีนี้พอสามชั่วโมงผ่านไป
ก็ประกาศปิดค่ะ ยกเลิกหมดเลย
เงินตอนนั้นก็หมดแล้ว ถูกไหมคุณ?
หมด เพราะว่าคุณเอาลงไปกับวัตถุดิบทั้งหมดเลย

เปิดร้านมาได้ทั้งหมดก็คือสิบเจ็ดวันถูกไหมฮะ

ปิดทันทีเลย
แต่ก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นต้องไปต่อ

ข้าวเหนียวหมูปิ้งขายแซนด์วิช
ไปขายน้ำหอมตลาดนัด
แล้วก็ไปขายลอตเตอรี่บ้างด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ

นี้พอเขาประกาศนั่งที่ร้านได้
ประกาศขายเปิดได้ก็เริ่มมาขายแล้วค่ะ
เป็นยังไงบ้างแล้วลูกค้าพอที่จะยังกลับมายังครับ

ร้านอยู่พัทยากลางค่ะ
อยู่หลังห้างนำชัย

ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่ผ่านไปผ่านมา
หรือพาครอบครัวไปเที่ยวนะครับแวะร้าน
แฮปปี้ชา แฮปปี้ชาลุงฟุ้งนะครับที่พัทยากลางนะครับ
มาถึงสาวน้อยบ้างอัญญา

ช่วยทำน้ำแล้วก็ออเดอร์ทุกอย่างในในร้านค่ะ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยก็คือเดินทางผิดไป

คือหนูตั้งครรภ์ก่อนจะเรียนจบอะค่ะ
ที่บอกว่าหายไปจากบ้าน
ซึ่งปกติเขาก็จะกลับบ้านทุกวันทุกวัน
เราคาดไปไม่ถึงเพราะว่าเขาไม่เคยไปค้างที่ไหนเลย
แม่ก็เลยโทรไปหาพ่อว่าไปดูลูกหน่อย

ก็มีทางโน้น โทรมาบอกว่า โทรมา
ไม่ต้องเป็นห่วงเขาอัญญาอยู่ที่กรุงเทพ

วันที่หนูไปนั่นน่ะหนูมีน้องยังลูก

หนูไปอยู่กรุงเทพนานแค่ไหนครับลูก

เราคิดอะไรบ้างลูกในใจของเราตอนนั้น

หนูจะเรียนไม่จบหรือว่าอนาคตหนูมันไม่มีอะค่ะ
หนูไปอยู่บ้านแฟนแล้วก็

แล้วก็ คุยกับแม่ไปด้วยค่ะโอ้โฮ

หนูก็เลยทักไลน์ไปหาแม่
ว่า สุขสันต์วันแม่ค่ะ

หนูเสียใจ

ไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้วเราก็จะ

หนูรักพ่อกับแม่มาก มาก

แต่เขาก็ยังสู้ไม่ท้อครับ

อยากบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่บ้างลูก

ถ้าท้อก็อย่าถอยนะครับ

แล้วก็ยังมีลูกหลานอยู่

มารายการในวันนี้จริงแล้วเนี่ย

ก็ถ้าได้ทุนก็จะนำทุนไปทำปรับปรุงร้านครับ
แล้วก็ไว้เป็นทุนหมุนเวียนในร้าน
วันนี้นะครับทางรายการเกมต่อชีวิตของเรามีภาพครอบครัว
เล็กน้อยอยากจะมอบเอาไว้ให้เป็นที่ละลึกนะครับ
ภาพนี้คือภาพแห่งความทรงจำที่ดี
เพราะสังเกตไหมว่าเวลาที่เราถ่ายรูปครอบครัว
ต้องรอให้ทุกคนเนี่ยยิ้มกันให้หมดก่อน
เพราะฉะนั้นนี่ไงตื่นมายิ้มด้วยแหละตอนนี้นะ อ่านี่นะครับ
เวลาที่ดูภาพนี้จะได้ยิ้มกันทั้งครอบครัวนะครับ
ขอให้มีแต่ความสุขและมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับครับ

ในครอบครัวนอกจากจะเป็นยาชูกำลังแล้ว ยังเป็นเกราะป้องกันให้กับทุกคนในครอบครัวเป็นอย่างดี
เพราะไม่มีรักไหนที่จะเป็นรักแท้เท่ากับรักของคนในครอบครัว ช่วงหน้านะครับ
เรามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของพ่อฟุ้งจากจังหวัดชลบุรีนะครับได้สามารถพิชิตโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชมครับและวินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของน้องฟุ้งนะครับ
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูก
ต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เตรียมตัวมาดีไหมครับครอบครัว ดีนะใช้โอกาสที่อยู่ตรงหน้าให้เต็มที่นะครับ ดีครับ
ครับ พร้อมครับ ฟุ้งพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญฟุ้งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง แฮมเบอร์เกอร์เรื่องที่สองจังหวัดชลบุรี
เรื่องที่สามกีต้า เรื่องที่สี่ร้านของเรา
เรื่องที่ห้าวัชราวรี เรื่อง จังหวัดชลบุรีครับ

อยู่ชลบุรีมากี่ปีแล้วครับ ที่ฟุ้งอยู่อยู่อำเภออะไรนะครับ สิบสามปีครับ
อำเภอบางละมุงครับ อยู่ที่บางละมุงเนี่ยเคยเห็นตราสัญลักษณ์เมืองพัทยาไหมครับ
จำได้ไหมว่าเป็นรูปอะไร เป็นพระเจ้าตากสินทรงม้าพัทยาเมื่อก่อนมันชื่อทัพพระยานะครับ
พระเจ้าตากเคยผ่านแล้วก็มาตั้งอยู่ที่นาจอมเทียนครับพักอยู่หนึ่งคืนก็เลยกลายชื่อมาเป็นพัทยานะครับ
นะฮะข้อมูลเขาก็เป๊ะอยู่นะคุณผู้ชมนะฟุ้งครับพร้อมไหมฮะ พร้อมครับ
คำถามสำหรับข้อนี้คือ
ทหารขี่ม้าอยู่บนหน้าผามีความหมายว่าอย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งความเป็นหนึ่งเดียวตัวเลือกที่สองความเป็นผู้นำความเจริญ
ตัวเลือกที่สามความเป็นนักสู้ตัวเลือกที่สี่ความเป็นเอกราช
เมืองพัทยามัน ท่องเที่ยวอยู่แล้ว น่าจะความเจริญมาก่อน
เคยอ่านประวัติของเมืองพัทยาคร่าวๆนะครับตามที่วิเคราะห์แล้ว น่าจะน่าจะข้อนี้ครับ
ขอเลือกตัวเลือกที่สองครับ ความเป็นผู้นำความเจริญครับ
ตัวเลือกที่สองความเป็นผู้นำความเจริญครับ
ฟุ้งยังไม่หมดหน้าที่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
น้องฮีโร่ครับ ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ กีต้า ร้านของเรา วัชราวลี
เลือกร้านของเราครับ เรื่องร้านของเรานะครับ ครับ
ฮีโร่ต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
หนูรู้จักทุกซอกทุกมุมของร้านหรือยังลูก พอจะรู้ครับ
ตรงนี้คือมุมไหนของร้าน ตรงข้างซิงค์ล้างจานครับ
มีภาพผู้ชายชูแขนเนี่ยติดมานานหรือยัง
ติดมาตั้งแต่ได้ร้านมาแล้วครับเพราะว่าร้านแต่ก่อนเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น
สมาธิดีนะครับเพราะคำถามอยู่ที่ภาพนี้แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือตัวอักษรญี่ปุ่นบนเสื้อของเด็กผู้ชายในภาพนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่

คิดว่าน่าจะถูกต้องนะครับ
ขอเลือกตอบตัวเลือกที่สองครับ

ตัวเลือกที่สองภาพที่สองครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คือเรื่องแฮมเบอร์เกอร์ กีต้า วัชราวลี

ขอเชิญน้องอัญญะมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วงวัชลาวลีหนูชอบเพลงไหนมากที่สุด

แล้วเพลงที่ดังที่สุดลูกอมล่ะ

คำถามอยู่ที่เพลงนี้เพลงเดียวเลยลูก

ถ้าพร้อมแล้วคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ชื่อเพลงลูกอม มีที่มาอย่างไร
ตัวเลือกที่หนึ่งแต่งเพลงนี้ได้

เนื้อเพลงหวานเหมือนลูกอม

เป็นชื่อของคนที่ทางวงแต่งเพลงนี้ให้

ถ้าเพลงนี้ดังจะถวายลูกอม

เป็นชื่อของคนที่ทางวงแต่งเพลงนี้ให้

เป็นชื่อของคนที่ทางวงแต่งเพลงนี้ให้ครับ
หนูเหลือแม่คนเดียวแล้วลูก

ก็คือเรื่องแฮมเบอร์เกอร์กับกีต้า
เลือกแฮมเบอร์เกอร์ให้แม่ค่ะ

ขอเชิญแม่แอ๋มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พี่สาวให้มาจากภูเก็ตค่ะ

เคยทำมากที่สุดกี่ชิ้นวันหนึ่ง

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

จะประกอบไปด้วยฐานขนมปังนะครับ

สุดท้ายนะครับประกบด้วยขนมปังปิดแล้วก็เสียบไม้
เสร็จแล้วนะครับก็จะนำมาห่อกระดาษใส่ถุง

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ
ทำแฮมเบอร์เกอร์พร้อมห่อและใส่ถุงจำนวนสิบชิ้นภายในเวลาสามนาที
ที่ยากที่สุดน่าจะเป็นตอนใส่ถุง
เพราะว่าเราต้องประคองเบอร์เกอร์ให้เขาอยู่ทรงเหมือนเดิม
แล้วก็ลงไปแล้วยังมีซอสยังมีต้องติดสติกเกอร์ด้วยค่ะ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ก็อยากให้ทันค่ะ

ตามจำนวนหนูตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะลูก

เห็นไหมการบริหารเวลานะครับ

เราจะรู้เลยว่าน้องเป็นงานจริงนะครับ
นี่นี่ไม่รอด้วยเออ

พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ

นี่วางนะฮะสองถุงนะครับ
เท่ากับว่าห้ารอบนะครับคุณผู้ชมครับ

ได้เลยลูกเออใช่
ไปลูก มาเลยมาเลย เอ้ย เร็วเร็วเร็ว เปิดถุงออกเปิดถุง

ไปเลยลูกเออนะฮะ ลูกที่สามผ่านไปครับ
เปิดถุงเปิดถุง เปิดถุงเลยเปิดถุงเลย เร็วเร็วเร็วเร็ว ติดสติ๊กเกอร์ เหลืออีกสองรอบเท่านั้นนะครับ อีกสองรอบเท่านั้นนะฮะ
ติ๊กเกอร์เลยติดที่กระดาษติดถุงถุงอะติดถุงอะติดสติ๊กเกอร์
มาเลยมาเลย ไปลูก เอ้ยสี่แม่ครบแล้วมั้งครับ
ถ้าจะครบ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว ยังเอามา มาเลยมาเลย เอ้ย มามาทีละข้างที
ข้าง
ข้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาละครับขอให้โชคดีนะฮะ
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะคะ

มีอยู่หนึ่งข้อที่ครอบครัวนี้ยังไม่ได้เลือกนะฮะนั่นก็คือ

ใครเป็นมือกีต้าในบ้านหลังนี้ครับ

มันมีอุปสรรคไหมกับการเล่นตอนนี้
ไม่มีครับตอนนี้ก็ต้องใช้

ให้เราดูเป็นขวัญตาหน่อยได้ไหมพี่ฟุ้ง

ขอบคุณครับ คุณเก่งจริงๆนะครับ ฟุ้งเคยมีนักดนตรีในใจไหม?
ไอดอลเรามีไหม คุณชอบใครเป็นพิเศษ มีครับ
พี่พงศิษฐ์คัมภีร์ครับ แล้วก็มีคุณสงกรานต์รังสรรค์ครับ
และวันนี้นะครับมีกำลังใจดีมาฝากคุณฟุ้งด้วย
จากผู้ชายคนนี้ครับไปชมพร้อมกันครับ
สวัสดีคุณฟุ้งด้วยนะครับผม ผมเชื่อว่าถึงจะไม่ได้พร้อมทางร่างกาย
แต่ผมเชื่อว่า ถ้าจิตใจของเราพร้อมเนี่ยสามารถประสบความสำเร็จได้ทุกรูปแบบนะครับ
ขอให้คุณฟุ้ง สู้ๆต่อไปครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับ
แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยนะครับผม
ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะครับ ทั้งคุณฟงแล้วก็ครอบครัวคุณฟงด้วยนะครับ

คุณกำลังใจดีๆจากคุณสงกรานต์รังสรรค์นะครับแล้วก็รับกำลังใจดีๆจากพวกเรากลับไปด้วยนะครับ
แล้วจะดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าช่วงหน้านะครับครอบครัวของคุณฟุ้งถ้าพิชิตโจทย์ได้ทั้งหมดสี่ข้อนั่นหมายถึงว่าเขาได้รับทุนสูงสุดหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านจะได้หรือไม่สักครู่เดียวครับ
ของพ่อฟุ้งจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
ว่าจะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไหร่

ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษนะครับ
ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเรา

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้เนี่ย
จะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูเฉลยกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะได้เฉลยข้อแรกจากเรื่อง

หนูไปอยู่บ้านแฟน
แล้วก็ทำงานไปด้วย
วันแม่ หนูคิดถึงแม่
แล้วแม่ก็ตอบกลับมาว่าให้กลับมาอยู่กับแม่

รักแม่กับพ่อมาก
แต่ว่าหนูไม่ค่อยบอกแต่ว่าหนูรักมาก
และคำถามสำหรับเรื่องนี้นะครับก็คือ
ชื่อเพลงลูกอมมีที่มาอย่างไร

เป็นชื่อของคนที่ทางวงแต่งเพลงนี้ให้
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูกถูกถูกถูกถูกถูก

ชื่อเพลงลูกอมนะฮะมีที่มาก็คือ

ของคนที่ทางวงเนี่ยแต่งเพลงนี้ให้

เพื่อไปเซอร์ไพรส์เจ้าสาวของเพื่อนในงานแต่งงาน
จึงตั้งชื่อเพลงนี้ว่าลูกอม

วัชราวลีเนี่ยก็คือชื่อจริงของเจ้าสาวนั่นเอง
ถูกต้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทำไปได้แล้วหนึ่งข้อ
ครอบครัวของน้องฟุ้งนะครับได้รับเงินทุนอยู่ที่
บาทและกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ดีใจด้วยนะครับสำหรับข้อแรกแล้วนะครับ
ผมอยากได้รอยยิ้มแล้วก็เสียงกรี๊ดแบบนี้ทุกข้อนะครับ
เรื่องที่สองจังหวัดชนบุรีครับ

เราต้องเลิกจ้างพนักงาน
แล้วหนึ่งในนั้นก็คือ คือคุณ
ผมลงของเต็มที่เงินที่เรามีทุ่มเลย
เจอประกาศห้ามนั่งรับประทานอาหารที่ร้าน

และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ทหารขี่ม้าอยู่บนหน้าผา
มีความหมายว่าอย่างไร
ขอเลือกตัวเลือกที่สองครับ
ความเป็นผู้นำความเจริญครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถูก

ทหารโบราณขี่ม้าอยู่บนหน้าผา
หมายถึงความเป็นเอกราชครับ
ทหารโบราณขี่ม้าแสดงถึง
การที่สมเด็จพระเจ้าตากศิลปมหาราช
ก่อนที่จะเข้าตีเมืองจันทบุรีนะครับ
และกลับไปกรอบกู้เอกราชของชาติ
พ่อฟุ้งวิเคราะห์มาถูกหมดเลยเรื่องราว
เอาเอกราชซะอย่างนั้นพลาดไปหนึ่งข้อนะครับ
ครอบครัวพ่อฟุ้งยังได้รับเงินทุนสะสมอยู่ที่ห้าพันบาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เรื่องต่อไปเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
เรื่องแฮมเบอร์เกอร์

เพราะว่าพ่อคือกำลังหลักที่จะหาเงินเข้าบ้าน
แล้วก็เรามีภาระหลายๆอย่าง
แล้วแม่ก็เริ่มมีโรคประจำตัวเข้ามา
ก็ต้องพาไปหาหมอในทุกเดือนอีกอะไรอย่างนี้

และใส่ถุงจำนวนสิบชิ้นภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าแม่ทำได้หรือไม่ได้ครับ
ได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ทำได้ได้ทำได้ ทำได้
ได้ครับ

นาทีห้าสิบเจ็ดวินาที
ครอบครัวของป้าฟุ้งนะครับจากชนบุรี

กุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

คุณผู้ชมวันนี้อาจจะพลาดโอกาสลุ้นเงินล้าน
แต่หนึ่งแสนบาทยังอยู่ในกำมือของครอบครัวอยู่นะครับ
จากเรื่องสุดท้ายของน้องฮีโร่นะครับ
นั่นก็คือเรื่องร้านของเราครับ

แม่พิการแม่เดินไม่ได้แต่เราก็อย่าไปสนใจมันเลยครับ
เราก็ต้องยอมรับสิ่งที่แม่เป็นครับ
ผมก็ยอมรับมาตั้งนานแล้วครับ

ภาพใดคือตัวอักษรญี่ปุ่น
บนเสื้อของเด็กผู้ชายในภาพนี้
ตัวเลือกที่สองครับ ภาพที่สอง

ถูกถูกถูกถูก

ตัวเลือกที่ถูกคือภาพที่หนึ่ง
เพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะครอบครัวของพ่อฟุ้งนะครับ
จากชนบุรีได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ

ชีวิตสองดอก
วันนี้ขอให้โชคดีนะครับ
ฮีโร่มีสิทธิ์เลือกกุญแจได้สองดอก
เล็งว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

ถ้าพร้อมแล้วสี่สิบวินาทีมีค่านะครับ

คงต้องทำที่ร้านก่อนนะครับ
ถ้าเราทำที่ร้านมันก็จะได้ ต่อ ยอดไปอย่างอื่นต่อ ยอด
แต่พี่เอเชื่อว่าครอบครัวหนูไม่ยากไม่จนแน่
เพราะเป็นคนที่ขยันจริงแล้วสู้ชีวิตจริง
วันนี้ได้อะไรเยอะแยะเลยจากครอบครัวของพ่อฟุ้งนะครับ
คุณผู้ชมครับวิกฤตที่ผ่านเข้ามาก็คือ
ทดสอบความรักของคนในครอบครัว
และวันนี้ผมก็ได้เห็นแล้วว่า

สามารถผ่านบททดสอบนี้ได้ด้วยความรักและความเข้าใจกัน
เรามาร่วมกันส่งพลังความรักให้กับครอบครัวนี้
ด้วยทานน้ำใจจากคุณผู้ชมคนละเล็กละน้อยนะครับ
ถ้าเผื่อว่าใครที่พอจะมีกำลังช่วยเถอะครับ

เอาไว้ในอ้อมใจของคุณผู้ชมอีกสักหนึ่งครอบครัวนะครับ

ให้เกียรติกับทางรายการมาออกรายการเราในวันนี้
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามา
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้คุณพระคุ้มครอง

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้
ในเกมต่อชีวิตทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เวลา หกโมงเย็น
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมเอเชยามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ก่อนหน้านี้ผมรับเหมาทุกอย่างครับที่ได้เงินครับ
ที่ทำให้ครอบครัวผมถึงภาวะที่หนักที่สุดเนี่ยก็คือโควิด
งานมันหายไปการถูกจ้างมันหายไป
ครอบครัวผมทั้งครอบครัวมีกับข้าวเหลือแค่ไข่ใบเดียว
แล้วก็ให้เมียพาสี่แบ่งลูกๆกิน
คำใดเขียนถูกต้อง

ถูก ถูก ถูก

หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น